บอกเลยว่าบรรดา เอฟ ซี ของคู่จิ้นน้องนายน้องใบเฟิร์นเนี่ย
จะต้องยิ้มตายีเป็นสระอิกันแน่นอน
กับความคิ้วของคู่นี้คุณผู้ชม
หลังจากที่ค่ายละครที่ทั้งคู่ร่วมแสดงกัน

บอกเลยว่าคู่นี้แม้ว่าเวลาสัมภาษณ์เนี่ยจะบอกปัดกันแบบว่าเออ
สถานะก็เป็นเพื่อนกันเพื่อนสนิทอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าเคมีความจิ้นของทั้งคู่เนี่ยหยุดไม่ได้จริง
อย่างคลิปล่าสุดค่ะที่ค่ายละครเขาปล่อยออกมาให้ดูกันเนี่ย
เป็นคลิปขณะที่ทั้งคู่เนี่ยกำลัง fitting ละครสร้อยสบันงาเรื่องนี้เนี่ยเตรียมจะลงจอให้ชมกันในปีนี้นะคะก็มีหลายจังหวะหลายซีนอยู่เหมือนกันนะทั้งคู่เนี่ยดูมุ้งมิ้งกระหนุงกระหนิงชวนฟินกันมากมากนะคะจับ
ก็มีรูปไร้ใบหน้าก็มาจ้ะหรือว่าจะเป็นความแบบว่าความค้อนกันความแบบว่าเขิน

มีทุกอารมณ์ให้ได้ฟินกันคุณผู้ชมค่ะ
แถมคลิปนี้ค่ะน้องใบเฟิร์นก็นำมาโพสต์ในไอจีของน้องด้วยนะคะ
พร้อมกับแซวทั้งตัวเองแล้วก็น้องนายเอาไว้แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนิดนึงนะคะ
บอกว่าไม่เล่นกันก็ทะเลาะหาช่วงตั้งใจทำงานไม่ได้เลย
พอดูคลิปไปด้วยแล้วมันก็แบบเห็นภาพไงคุณ
เพราะว่าคู่นี้คือยุกยิกกันตลอดอะนะ
เชื่อว่าละครออกอากาศเมื่อไหร่กระแสคู่นี้
มีลุ้นแน่นอนว่าปังขึ้นไปอีก
เอาจริงหลายคนก็บอกว่าอยากจะให้เป็นคู่จริง
เพราะดูท่าแล้วว่าน้องใบเฟิร์นเนี่ยก็ดูจะไฟเขียวจากแม่หมูเหมือนกัน
อยากไปแซวเรื่องบงเรื่องบ้านแม่หมูก็แซวว่าให้มาด้วยนะ
แล้วมีลุ้นเหมือนกันนะคู่นี้รอลุ้นต่อไปนะคะ